ครับต่อไปท่านมงคลกิจครับเชิญครับ
กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศิวิไล วันนี้กับผมมา
ทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งวันนี้กับผมจะมาอภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ในการตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภาเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญและทรงเกียรติ วันนี้ผมจะขออภิปรายรัฐมนตรี
สองท่านด้วยกัน ท่านแรกคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก่อนอื่นที่ผมจะอภิปราย

กรกฎาคมสองห้าหกสองท่านมาจากสส ที่ประชาชนเลือกมาและอีกส่วนหนึ่ง

ซึ่งก็บริหารประเทศมาได้ประมาณหนึ่งปีกับเจ็ดเดือน
ส่วนพลเอกประยุทธ์รอบแรกมาจากการยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือน
ซึ่งท่านก็บริหารประเทศมาได้ประมาณห้าปีกับสองเดือน
สรุปเบ็ดเสร็จท่านประยุทธ์รอบสองเนี่ยจนถึงวันนี้สิ้นปีหกสามเนี่ย

ในช่วงหนึ่งปีเจ็ดเดือนท่านสามารถสร้างหนี้สาธารณะได้ หนึ่งจุดสองห้าสอง ล้านล้านบาท
คิดเป็นการสร้างหนี้ต่อปีคือ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
จะสังเกตว่าหนี้สาธารณะต่อปีทำไมเยอะขนาดนี้
ผมก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้เราต้องกู้เงินมาชดเชย
มาดูแลเยียวยาพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่ง
ซึ่งประมาณเดือนธันวามีการอนุมัติไปแล้ว สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ล้าน
แต่มีการกู้สำเร็จไปแล้วประมาณ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้าน
เพราะฉะนั้นผมหักยอดหนี้ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านออกไป
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับท่านพลเอกประยุทธ์
แล้วหากลบกบหนี้แล้วท่านก็ยังสามารถที่จะสร้างหนี้สาธารณะต่อปี
ถึงกับ หกแสนสองพัน ล้านบาทต่อปี ท่านมงคลกิจครับ

ขัดจังหวะแป๊บนะครับมีผู้ประท้วงอีกแล้วครับ
ท่านจะประท้วงอะไรครับข้ออะไรครับ
หกสิบเก้าครับท่านประธานครับเมื่อเมื่อเป็นความไม่สบายใจนะครับ
ขออนุญาตผมสัญญาสุพรรณนะครับ สสนครสวรรค์เขตสามนะครับ
พลังพลังประชารัฐนะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านท่านผู้อภิปรายเนี่ยได้
ได้พูด ที่มาของสสมาจากเลือกตั้งนะครับ
แล้วท่านได้ ได้พูดถึงสวนะครับแล้วก็เผอิญว่ามีถ้อยคำที่ท่านได้พูดว่า
ท่านประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้งมาเนี่ยจริงๆสวมีที่มาที่ไปจากรัฐธรรมนูญนะครับ
และมีกระบวนการ ที่มาอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ผมเกรงว่าจะ ถ้อยคำตรงนั้นมันจะจะเป็นการที่ใส่ร้ายเสียดสีครับ

ครับท่านประท้วงผู้อภิปราย ว่าสวท่าน ประยุทธ์แต่งตั้งมา
นะครับ ก็เปลี่ยนคำพูดหน่อยก็ได้ครับท่านมงคลกิจครับ
เอ่อผมขอ ถอนคำพูดแล้วเปลี่ยนคำพูดเป็นว่า
สวทั้งสองร้อยห้าสิบคน มาจากคณะกรรมการที่คสช.
เลือกมาโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าคอสชครับ
ครับเชิญต่อครับเชิญต่อครับ สรุปนี่ ผมทวนนิดนึงนะครับ
หนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น หกแสนสองพัน ล้านบาทต่อปีในสมัย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รอบสองเนี่ยซึ่งมากกว่า
หนี้ของรัฐบาลอภิษฎเวชชาชีวะถึง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทด้วยกัน
ซึ่งก็สร้างหนี้มากกว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี
ซึ่งยังไม่รวมพรกรให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทย
และพรกการดูแลเสถียรภาพการเงินวงเงินสี่แสนล้านบาท
แต่ณปัจจุบันยังไม่มีบริษัทออกตราสาร
มาดูสถานการณ์โควิดรอบแรกด้วยกันว่า
สถานการณ์โควิดรอบแรกตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมสองห้า
ถึงวันที่สิบแปดธันวา ความเสียหายทางเศรษฐกิจ
ที่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลเอกประยุทธ์มีส่วนเกี่ยวข้องกี่เปอร์เซ็นต์
จากการปล่อยปละละเลยแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องจากเหตุสุดวิสัย
เพราะฉะนั้นวันที่สิบสามมกราจนถึงวันที่ห้ามีนาหกสาม
มีผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ราย เป็นคนจีน ยี่สิบหก
เป็นคนไทยสัมผัสคนจีนอีกยี่สิบเอ็ดคน
ผู้ป่วยวันที่หกถึงวันที่สิบสี่มีนาสองห้า

ผู้ป่วย ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนามีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ราย
เป็นผู้ป่วยที่เกิดจากสนามมวยลุมพินีที่เกิดจากการปล่อยปละละเลย
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนคิดเป็น สิบสาม
เพราะฉะนั้นแล้ว ในสถานการณ์โควิดรอบแรกที่ผ่านมากว่าที่ประเทศไทย
จะมีผู้ติดเชื้อโควิดเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ต้องใช้ระยะเวลาถึงหลายเดือน
จนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยาเรามีผู้ติดเชื้อ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
แต่การที่ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลามากพอสมควร
ในการที่เราต้องเสียสละหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้ผู้ติดเชื้อภายในประเทศเป็นศูนย์
เพราะฉะนั้นความผิดจากการปล่อยปะละเลยในการจัดสนามมวยที่ลุมพินี

ซึ่งเทียบกับความเสียหายทั้งประเทศก็คือไม่พ้นกับไม่พ้นพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ท่านกำกับดูแลกองทัพบกเพราะกองทัพบกดูแลสนามมวยลุมพินี
เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้น สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้าน
ผมคิดค่าความเสียหายกับให้กับพลเอกประยุทธ์และคณะแค่ สิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้าน
ในช่วงโควิดรอบแรก สิบสาม มกราถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
รายได้ประเทศลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยกัน
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าความเสียหายจากเศรษฐกิจจากการปล่อยปละละเลยคือ สิบสี่
คือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบวกกับหนี้สาธารณะในส่วนของที่กู้สำเร็จแล้วรวมกันเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
ถ้าไม่ผิดพลาดตรงจุดนี้ความเสียหายก็จะน้อยลงพี่น้องประชาชนก็จะเดือดร้อนน้อยลง
เราจะตั้งหลักเศรษฐกิจได้เร็วขึ้น
มาดูสถานการณ์โควิดรอบสองตั้งแต่วันที่สิบแปด ธันวาจนถึงวันที่สิบสองกุมภา

เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาเรามีผู้ติดเชื้อโควิดสะสม สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ผู้ติดเชื้อภายในประเทศทั้งหมดทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
ที่จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน
เป็นผู้ติดเชื้อโควิดที่เป็นชาวต่างด้าวหรือชาวพม่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสาม คน
สรุปผู้ติดเชื้อโควิดรอบสองประมาณ สองหมื่น อัพ ณ ปัจจุบันเพิ่มขึ้นวันละร้อยกว่าคน
ในสถานการณ์โควิดรอบแรกเราไม่มีผู้ติดเชื้อมาหลายเดือน
ถ้าเราสามารถดำเนินกิจการในที่จะไม่สามารถที่ให้โควิดเข้ามารอบสองได้เนี่ย
เราไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินเยียวยาพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเรา โครงการเราชนะทั้งหมด สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคน
หรือ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านหรือโครงการเรารักกัน สี่หมื่น ล้าน
และค่าวัคซีนที่ดูแลพี่น้องประชาชนในอนาคต
อีกหกสิบหกล้านคนบวกต่างด้าวอีกห้าล้านคน
คนละสองโดสก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านโดสประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
ถามว่าใครควรรับผิดชอบท่านนายกเคยบอกว่าพวกเราต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ความจริงแล้วประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีหน้าที่ดูแลชายแดน
ก็เข้ามาเข้ามาแบบไม่ต้องกักตัวก็เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ
กาญจนบุรีผ่านสมุทรสาคร เข้ามาทำงานในจังหวัดสมุทรสาคร
ถามว่าหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบมีหน่วยงานใดบ้าง
คือกองทัพบกสองสำนักงานตำรวจแห่งชาติสาม ฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงแรงงาน ซึ่งก็เป็นความรับผิดชอบของท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ซึ่งก็เป็นลูกน้องของพลเอกประยุทธ์จันโอชาทั้งสิ้น
การประชุมคอลโมเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวามีการ conference
คุยกันระหว่างนายกกับผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครถามว่าสาเหตุจากการระบาดโควิดรอบนี้
เกิดมาจากสาเหตุอะไรผู้ว่าตอบว่าแรงงานต่างด้าว
ผลเอกประยุทธ์ได้ถามย้ำว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
ไม่ได้ตำหนิแต่อยากรู้อยากเข้าไปจัดการแรงงานพวกลักลอบเข้ามา
มีการทุจริตหรือไม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครไม่ตอบ
ท่านนายกเลยสรุปเองว่าการระบาดรอบนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ
แต่ผมยอมรับว่าผมผิดพลาดที่ไม่ได้ดูแลภาพรวมในช่วงนี้
แต่ผู้ว่าเองก็ผิดที่ปล่อยปะ ที่ปล่อยให้มีการระบาด
ผมสรุปว่าโควิดรอบสอง เกิดมาจาก การปล่อยปละละเลยของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ
ซึ่งโทษใครไม่ได้ ท่านนายกถามว่าอยากหาใบเสร็จการทุจริต
การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาผมบอกไม่ต้องไปหาที่ไหน
หาจากการสืบสวนโรคสอบสวนโรค กับผู้ติดเชื้อโควิดชาวพม่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสาม ราย
ไปสอบสวนโลกเขาถามว่าเขาเข้ามายังไงเข้ามาเมื่อใดด่านไหน
จ่ายเงินใครทำงานที่ไหนโคต้าต่างด้าวใคร
เพราะณปัจจุบันเราก็ได้นิรโทษกรรมให้เขาไปแล้ว
และณปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียน
และนายจ้างเนี่ย หกแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ คน
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่ผมเคยมีประสบการณ์ว่า

เขาบอกว่าเข้ามาแบบไม่มีใบอะไรเลย
ไปจ่ายกับเจ้าหน้าที่รัฐเดือนละหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ถ้าสองแสนคนก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทต่อเดือน
เขาบอกการเข้ามาแบบไม่ต้องกักตัวเนี่ย
เสียเงินประมาณ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน
ถ้าสองแสนคนก็ประมาณ สองพัน ล้านถึง สี่พัน ล้าน
แต่ว่าเงินไปอยู่ตรงจุดไหนแค่นั้นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นอีกขบวนการหนึ่งขบวนการในการส่งเสริม
การแพร่กระจายโควิดคือการเปิดบ่อนการพนันทั่วประเทศ
ซึ่งเกิดที่จังหวัดระยองชนบุรีจันตาดรวมทั้งกอทม.

เป็นความรับผิดชอบของตำรวจและเจ้าหน้าที่ปกครอง
ทั้งสองหน่วยนี้เป็นลูกน้องใคร
ก็เป็นลูกน้องของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะฉะนั้นแล้ว การกระจายโควิดรอบสอง
เกิดมาจากสองสาเหตุคือบ่อนการพนัน
สองก็คือแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นแล้วความเสียหายนี้
เป็นความเสียหายที่ค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงมากมหาศาล
เพราะเราต้องเสียเงินจำนวนหลายแสนล้าน
ถามว่าการเยียวยาพี่น้องประชาชนผ่านโครงการต่าง
มีการทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวหรือไม่
ผมไม่ต้องพูดอะไรมากธุรกิจของเจ้าสัวทุกประเภท
ปีหกสามเจ๊งหมดมีธุรกิจเดียว
คือธุรกิจค้าปีกที่กำไรมหาศาลและกำไรอย่างมาก
ผมไม่แน่ใจว่ามีการจ่ายกันหรือไม่
ก็ต้องไปตรวจสอบดูก็ต้องถามท่านนายกดูว่า

แล้วก็โครงการดังกล่าวเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่
ไม่อยากจ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์อยากได้เงินสด

ค่าไฟค่าน้ำค่าเงินกู้ค่าเทอมค่าขนมลูกไปโรงเรียน
อื่นส่วนร้านโชว์หวยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าร่วมโครงการ

ส่วนใหญ่จะเป็นร้านทงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการ
เพราะฉะนั้นจากสาเหตุความเสียหายทางเศรษฐกิจ
สรุปทั้งหมดเลยความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินในโควิดรอบแรก

ทุจริตในการเปิดบ่อนการพนัน
ทำให้มีผู้ติดเชื้อถึง สองหมื่น ลาย
ทำให้เราต้องเสียเงินในการชดเชยเยียวยาพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวง
ทำประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า
ประเทศเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอย่างไม่ลืมหูลืมตา

ยากที่ประชาชนจะฝากความหวังไว้ได้
พอไร้อนาคตมองไม่เห็นทิศทาง

จึงไม่อาจไว้วางใจให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อไป
ต่อไปนะครับผมขอต่อเลยนะครับ
เป็นการอภิปราย

คือท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ข้อเก่าหาก็คือการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง
โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติและประชาชน
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด
เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการดำเนินกิจการในรัฐของภาครัฐ

ไม่ยึดถือการปฏิบัติตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ผมเข้าเรื่องว่าทำไมท่านถึงเจอข้อเก่าหาแบบนี้
กำกับติดตามเกือบทั้งหมดแต่มีอยู่สองหน่วยงานที่ผมจะอภิปรายให้ฟังว่า
ท่าน มีพฤติกรรมช่อฉนทุจริตอย่างไรนะครับ
มาดูก่อนที่ท่านจะเข้ามานะครับหน่วยงานสองหน่วยงานคือกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย
มีการประกาศจัดซื้อจัดจ้าง
เขาเรียกว่าการประกาศจัดซื้อจัดจ้างแบบไม่ล็อกสเปค

นี่คือตัวอย่างประกาศจัดซื้อจัดจ้างสองกรมด้วยกันปีหกสอง
ผู้รับเหมาทาง ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่หรือชั้นพิเศษสามารถเข้างานได้ตลอด
สมัยนั้นในช่วงคอสชมีการประมูลงาน
ปีหนึ่งเนี่ยสองหน่วยงานนี้ประมาณปีละปีละประมาณหนึ่งแสนล้าน
ประมาณสี่ สี่ เอ่อ หนึ่งแสนล้าน สี่หมื่นล้านเนี่ยเป็นงานตัวไม่ใหญ่มาก
เป็นงานตัวไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่ฟันกัน
จะมีส่วนลดอยู่ประมาณ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีเงินเหลือ
คืนหลวงเนี่ยประมาณปีละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาท
ในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีการล็อกสเปค
แต่พอท่านศักดิ์สยามชิดชอบเข้ามาดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เริ่มมีสิ่งผิดปกติ
เพราะเริ่มมีการล็อกสเปคมาดูว่าล็อกสเปคอย่างไร
มาดูแผ่นที่สองนะครับ มาดูประกาศประกวดราคาในปีหกสามและ
มาดูข้อสิบสามเขาบอกว่า คนที่จะเข้ายื่นซองประกวดราคาได้เนี่ย
และมีการล็อกระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตร
นั่นหมายความว่าจากโรงงานจนถึงจุดศูนย์กลางโครงการเนี่ย
จะต้องไม่เกินร้อยกิโลเมตรถึงจะเข้าร่วมประมูลได้
สมัยก่อนมีคนเข้าร่วมประมูลประมาณ สามสิบสี่สิบ รายฟันกันยับ
แต่เดี๋ยวนี้มีคนยื่นซองประมูลไม่เกินสิบลายแปดเก้าลาย
ราคา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ
เขาบอกว่ามีเงินทอนประมาณภายนอก
ภายในไปส่งบ้านใหญ่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
จริงหรือไม่ต้องไปถามท่านศักดิ์สยามดูนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ถามว่าผิดไหม

พระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ
ปีสองห้าสี่สองมาตราที่สิบเอ็ด

เจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานใดนะครับ
กำหนดหรือออกแบบคุณลักษณะ
อันเป็นมาตรฐานในการเสนอราคาโดยมุ่งหมาย
มิให้แข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมนะครับ

หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือปรับ หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาทด้วยกัน
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหน่วยงานปลายทางทำ
ถามว่าหน่วยงานปลายทางทำถ้าไม่มีคนสั่งจะทำได้อย่างไร
เพราะเอิญว่าผมได้ใบเสร็จมาฉบับหนึ่ง
ของทั้งสองกรม เป็นบันทึกข้อความมีลายเซ็นครบนะครับ
ผมปิดลายเซ็นไว้เพราะว่าเดี๋ยวโดนฟ้องเพราะเป็นคนนอก
มีรายงานโดยปกติในการจะกำหนดคุณลักษณะ
สองครั้งด้วยกัน แต่สองหน่วยงานนี้ในกำกับของท่านศักดิ์สยามไม่ทำ
พอไม่ทำเสร็จปุ๊บสั่งการไปทำไมต้องสั่งการ
เมื่อสั่งการไปแล้ว ปลายหน่วยงานปลายทาง
ไม่ว่าจะเป็นแขวงเขตจะต้องดำเนินการ
เพราะมีบางส่วนที่ไม่ยอมดำเนินการเพราะกลัวติดคุก
เพราะกลัวติดคุกแล้วอีกอย่างหนึ่งมีการเช็คลิสต์
มีการทอนกันผมไม่แน่ใจว่าทอนกันแล้วจะเก็บกันยังไง
นะครับนี่ก็เป็นเอกสารฉบับหนึ่งถามว่าท่านศักดิ์สยามไม่รู้เลยหรือ
ถ้าท่านไม่รู้แปลว่าท่านปล่อยป่าละเลยมาดูเอกสารอีกฉบับหนึ่ง
เกี่ยวกับท่านโดยตรง ว่าท่านมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการล็อก
สเปค ครั้งนี้หรือไม่ นะครับมาดูหนังสือสั่งการนะครับ
มาดูข้อสองนะครับหนังสือเลขที่คคศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
วสองหกแปดศูนย์ วันที่หกตุลาสองห้าหกสาม
การบริหารงบประมาณในแผนงบประมาณปีหกสี่เรียนปลัดกระทรวงค
นาคมและอธิบดีทุกกรม มาดูข้อสองก่อนดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตาม
งบลงทุนปีหกสี่ให้กระทรวงกรมรัฐวิสาหกิจ
รายงานสถานะโครงการพร้อมจัดส่งขอบเขต ของงานรายละเอียดคุณลักษณะของ
พัสดุรายการต่างๆหรือเรียกว่า ที โอ อาร์ และขั้นตอน
เขาเรียกว่าไทม์ไลน์ให้รมตรับทราบ
ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันถ้ารมต.รับทราบแล้ว
จึงจะดำเนินการต่อไปได้ มาดูข้อสามแปลว่าข้อสองเนี่ย
ท่านรับทราบเรื่องการล็อกสเปคปีหกสี่ รับทราบเพราะว่าทุกรายการงาน
ประกวดราคาทั้งหมดท่านต้องผ่านมือท่าน
ถ้าไม่ผ่านมือท่านไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านรับทราบแล้ว
ในการล็อกสเปค ข้อสามเมื่อได้ดำเนินการตาม
พรบจัดซื้อจัดจ้างแล้วตามระเบียบข้อบังคับต่าง
ให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาเห็นชอบว่าผู้ใดเป็นผู้ขาย
ผู้ใดเป็นผู้รับจ้างให้รายงานรมตรับทราบ
ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันก่อนลงนามในสัญญา
เมื่อรมตทราบแล้วจึงจะดำเนินการต่อไปได้
นั่นหมายความว่าต้องทราบว่าใครเป็นคนได้
ราคาเท่าไหร่ ต้องผ่านกูก่อน ต้องผ่านต้องผ่านรมตก่อน
จะลงนามในสัญญาได้ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อย
มาดูข้อสี่ ขู่ด้วยครับออกคำสั่งขู่
ให้กระทรวงกรมรัฐวิสาหกิจถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ถ้ามิได้ดำเนินการตามข้อสั่งการข้างต้น
ถือว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามนโยบาย
รวมทั้งไม่ปฏิบัติไปตามกฎหมาย นั่นหมายความว่า
หรือก็ไปไม่ได้ มาดูลายเซ็นใครครับ
คุ้นๆสวยๆนะสีชมพู นายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ

รายการต่างๆเนี่ยจะสังเกตว่ามีการล็อกสเปค

ตั้งแต่งานชั้นสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยล็อกทั้งหมด

เพราะว่ามีอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดเจ้าด้วยกัน
เขาแบ่งงานกันประมาณ ห้าหมื่น ล้าน

ถ้าใครอยากได้งานเบิ้ลจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์

จ่ายที่บ้านใหญ่ไม่รู้บ้านใครนะครับ

เขาจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นงานพันล้าน
จ่ายห้าสิบล้านผมถามว่า

ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการประจำ
เขาจะเบิกทีละล้านเจ็ดล้านแปด
ล้านเก้าเลี่ยงปปงตรวจสอบ

ในส่วนนี้ พอสมควร

ถ้าเงินออกไปห้าสิบล้านเอาไปทำอะไร
ไปซื้อที่ดินซื้อนู่นซื้อนี่อันนี้ตอบได้

มันแหว่งมันหาที่ไปไม่เจอ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากการที่ผม

มีงานตัวเล็กประมาณ สี่หมื่น ล้าน

ตอนแรกมีการเปิดอภิปราย
ไม่ไว้วางใจเขาบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้องให้ผ่านข้อสองข้อสามก่อน

เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนผมว่าไม่ทราบว่า
จริงเท็จอย่างไรนะฮะมีคนบอกมา

กลัวเรื่องมันแดงเลยให้เซ็นผ่านไปก่อน

ส่วนงานตัวใหญ่อีก ห้าหมื่น ล้าน

ไม่ไว้วางใจ จะทะลักออกไปเมื่อก่อน

สอสอในสภาก็มีหลายคนเป็นผู้รับเหมา

รวมทั้งมีบางส่วนเป็นคนเคลียร์หัว

การดำเนินการดังกล่าวเนี่ย

ทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง
กับการดำเนินการที่

ต่อปปช แล้วก็จะส่ง

ผู้รับเหมางานทางทั่วประเทศ

ณปัจจุบันที่จ่ายเงินเขาไปแล้ว

คนที่จ่ายเงินแล้วขอเงินคืนมาฝาก

ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ

และยังขัดแย้งรัฐมนูล

เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่น
หรือของพักการเมืองโดยมิชอบ
ตามที่กำหนดตามมาตรฐานจริยธรรมซึ่งผมเอง ไม่สามารถไว้วางใจให้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงคมนาคม
ในสภาของเพื่อนฝ่ายค้านคงไม่พอ คงต้องฝากท่านนายกรัฐมนตรี
ปลดรัฐมนตรีที่ทุจริตออกไปเถอะ คอรมอของท่านจะได้สูงขึ้น
มีคำถามฝากของผมอยู่สองคำถามด้วยกัน
คำถามแรก ฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ท่านปฏิบัติตามมติครม.ที่ ยี่สิบเจ็ด
มีนาสองห้าหกหนึ่งว่าด้วยมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ตามคำสั่งคสชที่ สิบหกทับสองห้าห้าแปด และคำสั่งคสชที่ หกสิบแปดทับสองห้าห้าเก้า
ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ คนปัจจุบัน
ถูกปปชชี้มูลวินัยร้ายแรง ฐานการอนุมัติเช่าระบบคอมพิวเตอร์
เดิมทีในสมัยที่เป็นผอ.ที่กรมการปกครอง
โดนชี้มูลปีหกสามต้นปีเปลี่ยนชื่อทันทีหลังจากถูกชี้มูล
และณปัจจุบันยังเป็นผู้ว่าราชการ จังหวัดบุรีรัมย์
เป็นคนใกล้ชิดของบ้านใหญ่ ผมอยากให้ท่านดำเนินการไปตามมติ
คอลโมเพราะมิฉะนั้น ทั้งคอรมอก็จะมีปัญหา
ส่วนคำถามที่สอง เผอิญว่าท่านรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกอยู่พอดี ผมก็เลยฝากถามแทนเพื่อนสมาชิก
ผมและเพื่อนสมาชิกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคน ซึ่งมีคุณสมบัติ
ที่จะได้รับเครื่องราชอิสริยพรเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด
ซึ่ง สภาผู้แทนราษฎรได้ดำเนินการคัดกรองเบื้องต้น
ส่งไปที่สำนักนายกรัฐมนตรี และสำนักนายกรัฐมนตรี
จะเป็นผู้พิจารณาว่าผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติการกันกอง
ผมถามว่าเป็นการกันแกล้งทางการเมืองหรือไม่
ที่พวกผมส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล
แต่มีสสฝ่ายรัฐบาลบางคน ขาดคุณสมบัติถูกจำคุกถึงที่สุด
รับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังได้สิทธิ์นี้
เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ เข้าใจผมผิดว่า
ที่ผมไม่ได้ผมอาจจะเป็นคนไม่จงรักภักดี
เพราะฉะนั้นผมต้องแก้ต่างนะครับ
ขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานครับ ผมขอฝากอีกอันหนึ่งนะครับ
ท่านท่านมงคลกิจครับ ท่านมงคลกิจครับ ท่านมงคลกิจ
จบแล้วครับ ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายครับ
อภิปรายไม่ได้อยู่ในยติเลยครับเพราะว่าที่อภิปรายเรื่องครั้งหลังสุดเนี่ย
เรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็ไม่ได้อยู่ในยติเลยนะครับผมทราบแล้วครับ
กำลังจะเตือนพอดีจบแล้วครับ กำลัง กดไมค์จะเตือนเหมือนกันว่า นอกประเด็นครับขอบคุณ ท่านประธานให้เตือน ผู้อภิปรายด้วยครับ
ครับนอกประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับแต่จบแล้วครับ